ดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่
แล้วฝนตกก็ถนนลื่นนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้เป็นรถกระบะที่ฝ่าสายฝนมา
แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นดูคลิปพร้อมกันค่ะ
โอ้โห ลื่นถลายมาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะกระบะคันขาวนี้เสียหลัก
หมุนคว้างกลางถนนแล้วฝนมันตกหนักคุณผู้ชมค่ะ
ถลายลงมาข้างทางชนอัดกับเสาไฟฟ้าริมถนนแล้วดูสิเศษซากชิ้นส่วนก็กระเด็นหลุดออกมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่ายของเมื่อวานค่ะตำรวจสภ.เมืองลำปาง
แล้วก็หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีรวมถึงหน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปางเนี่ย
ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาวนะคะ
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองลำปางหน้าศูนย์คูโบต้า
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยกระบะอีซูซูดีแม็กซ์เป็นแบบแคปสีขาว
เสียหายตกอยู่ที่ร่องข้างถนนมีคนเจ็บห้าคนนะคะ
ทั้งหมดเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าลำปาง
โดยพนักงานของศูนย์คูโบต้าก็ช่วยเหลือเอาผู้บาดเจ็บบางส่วน
ไปส่งโรงพยาบาลคือเจ็บทั้งหมดห้าคน
นำสองคนส่งโรงพยาบาลก่อนส่วนที่เหลือสามคน
หน่วยกู้ชีพแล้วก็หน่วยกู้ภัยก็นำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสุรสักมนตรี
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะทราบว่ารถกระบะคันนี้เนี่ย
ขับมาจากเชียงรายจะไปยังศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคห้า
ที่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง ทีนี้ฝนมันตกหนักค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่ขับรถมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
กระบะเสียหลักเหมือนกับกำลังหักหลบรถอีกคันนึง
ทีนี้ ถนนมันก็ลื่นด้วยคุมรถไม่อยู่
หมุนแบบนี้ไปชนเสาไฟฟ้าริมถนนตกลงไปในร่องข้างทางนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าศูนย์คูโบต้าเนี่ย
จับภาพได้แต่ว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงเนี่ย
อันนี้ก็ต้องรอให้คนเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็สอบสวนต่อด้วยนะคะ
น้ำที่ขังบนถนนก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ
ที่ทำให้รถมันฉลับได้นะครับ